ต้องยอมรับจริงนะคะว่าการเลือกตั้งปีหกสองเนี่ย

วัยรุ่นวัยกลางคนสูงวัยทุกคนรอคอย

เพราะว่ามีคนยื่นขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเนี่ย

ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณดิตรดาวิชัยดิตเลยค่ะ
การยื่นขอลงทะเบียนเลือกตั้งนอกราชนาจักร

สหรัฐอเมริกาเองกรุงวอชิงตันดีซี
ลอสแองเจลิส นิวยอร์ก และชิคาโก
มีผู้ลงทะเบียนแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันสาม คน
จากวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
ครั้งนี้ทุกคนต้องยื่นขอใช้สิทธิ์ใหม่ทั้งหมด
อิงจากฐานข้อมูลเก่าที่เคยมีผู้ยื่นขอใช้สิทธิ์ลงทะเบียน
ดังนั้นกงศูนย์ไทยได้เปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์
เพียงแค่ใช้พาสปอร์ตและบัตรประจำตัวประชาชน
หรือหากมีกรณีสอบถามสามารถสอบถามได้ที่สถานกงศูนย์ใหญ่ที่ใกล้ที่สุด
ภายในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้
ด้วยความอยากเห็นประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์
จึงทำให้คนรุ่นใหม่อย่างสองนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแมรี่แลนด์
เดินทางเข้ามากรุงวอร์ชิงตันเพื่อขอยื่นใช้คะแนนเสียงของตน
นอกราชอาณาจักรเป็นครั้งแรก
ด้านนางมยุรีกริการเจ้าของร้านอาหารข้าวไทยในแมริแลนด์
ย้ายถิ่นฐานมาพำนักอยู่ที่นี่เป็นเวลา หก ปีแล้ว
ครั้งนี้ตื่นตัวที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
เพื่อแสดงพลังของประชาชนคนไทยในระบอบประชาธิปไตย
แต่ไม่มีบัตรประชาชนมีเพียงแค่พาสปอร์ต
จึงเดินทางมาที่สถานกงศูนย์เพื่อกรอกคำร้อง
และยืนยันสิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
กล่าวย้ำว่าการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้
เป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายของประเทศไทย
ไม่เกี่ยวข้องกับความเป็นพลเมืองของ

อาศัยอยู่ในสหรัฐอย่างผิดกฎหมาย
ก็ยังสามารถที่จะขอยื่นลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
นอกราชอาณาจักรได้ภายในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้
นอกจากนี้ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ตามเวลาท้องถิ่น
สถานเอกอัครราชทูตไทยกรุงวอชิงตัน
จะเปิดบริการลงทะเบียนเลือกตั้งสำหรับผู้สูงอายุ หรือผู้ไม่มีเอกสารครบถ้วน
มีเพียงแค่เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ก็สามารถเดินทางมายื่นขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
ณ วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี
สำหรับผู้ที่ขอยื่นใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรผ่านทางไปรษณีย์
จะได้รับบัตรเลือกตั้งส่งไปอย่างที่อยู่ที่ระบุ
หลังจากนั้นเปิดซองกากบาทใช้สิทธิ์
ภายในวันที่ สิบห้า มีนาคม ในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
ซึ่งเป็นเวลาปิดหีบเลือกตั้ง
หากส่งล่าช้าจะถือว่าเป็นบัตรเสียทันที ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทย